อนร้อนหนาว สวัสดีค่ะพบกับรู้ก่อนร้อนหนาวกับมินนี่ณัฐชาค่ะคุณผู้ชมคะเราเข้าสู่สัปดาห์ที่อากาศสภาพอากาศเนี่ยแปรปรวนค่อนข้างมากถึงแม้ว่าท้องฟ้าแสงแดดจะมีไม่มากนะคุณผู้ชมแต่สภาพอากาศเนี่ยค่อนข้างร้อนอบอ้าวมีฝนตกในหลายพื้นที่ค่ะจากการตรวจสอบเราพบว่าในขณะนี้นะคะมี
หย่อมความร้อนปกคลุมอยู่บริเวณตอนบนของประเทศไทยค่ะหย่อมความร้อนรูปตัว แอล นี้หลังจากนั้นค่ะจะมีลมหนาวจากประเทศจีนแผ่ลงมาเมื่อสองลักษณะอากาศที่ไม่เหมือนกันนะคะลมหนาวและความร้อนมาปะทะกันทำให้เกิดเป็นพายุฝนในหลายพื้นที่ค่ะขณะเดียวกันนะคะลมใต้และลมตะวันออกเฉียงใต้ยังคงหอบนำความชื้น